นี้นะเรื่องของคนที่เคยรักกัน

พี่เบิร์ดคิดดูสิฝ่ายชายเขาขับรถมาใช่ไหม
ขับกระบะมาแล้วเห็นว่าผู้หญิงอะ

ใช่แล้วตั้งใจจะคุยตั้งใจจะเคลียร์

ไม่ได้ตั้งใจมันพลาด
โอ้โหคุณผู้ชมดู
น้ำแข็งมันมีคำถามเยอะแยะเลยในหัวพี่

แล้วคือเอามาฟาดเลยว่าแบบทำแบบนี้ทำไม
นั่นคือสองคำถามของผมเลย แล้ว
ผู้หญิงยังอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้เนี่ยนะ

โอ้โห โอ้ยนี่

สองคนแฟนเก่ากับแฟนใหม่ต่อยกันอยู่ตรงนั้นนะคะ

โอ้โหช่วยกันทำยังไงอะ

ช่วยคนที่โดนรถทับก่อน

ผู้หญิงน่ะคือคุณเจนจิรา

อายุสามสิบเอ็ดปีเธอไม่ได้สติแล้ว

หัวหูเบ้าตาปูดสะโพกหัก

คิดดูสิต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าโมกอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงถนนสายป่าโมก

แล้วคนขับกระบะเนี่ยเป็นแฟนเก่า
ชื่อว่าในเก่งนุษย์พันธ์อายุสามสิบสี่ปี

แฟนใหม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุนะ

พาเจนจิราจะไปเอาเอกสารที่บ้านไง

คือมันมีคดีอยู่เพราะว่า
เจนแฟนผมเนี่ยเขาเคยโดนอดีตแฟน

ผมก็จะพาแฟนไปเอาเอกสาร

ขับกระบะไล่ตามมาจู่มาพุ่งชนเลย

แล้วตอนนั้นรถผมก็ล้มชนแล้วปั๊บนะ

ผมโมโหมากนะไปเอาไม้ข้างทาง

ไปทุบกระจกดึงตัวเก่งมาเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไง

หลังจากเกิดเหตุนะตำรวจก็ต้องเอาตัวอันนัน

เอาตัวเก่งที่บอกเป็นแฟนเก่าเนี่ยเอามาสอบปากคำ
แล้วเก่งอะนี่จะโดนข้อหาพยายามฆ่าเอานะคะ

ฮะ ให้พูดใหม่อีกทีนึงสิ ผมไม่ได้ตั้งใจชน
แล้วยังไงลองอธิบายที่ไม่ตั้งใจชนแล้ว

จังหวะนั้นน่ะโอ้โหพี่เบิร์ตผมจะขับปาดหน้า

คดีที่เขาบอกว่าแบบโดนผมทำร้ายร่างกายนั่นแหละ

จะปาดหน้าดอม
แค่จะปาดหน้าแต่ผมเอาไม่อยู่
มันเบรกไม่ทันมันก็เลยไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของอนันต์น่ะ
พอรถล้มผมไม่เห็นว่าเจนจิลา

แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอบปากคำพยานนะ
แล้วก็จะรวบรวมพยาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
อาการของคุณเจนจิราเนี่ยตอนนี้คือก็ยังเจ็บอยู่ใช่ไหม

จะสอบปากคำคุณเจนจิราด้วย
แล้วเดี๋ยวต้องให้หมอใบรับรองแพทย์ออกมาก่อนนะ

คือถ้าเกิดว่าเจ็บหนักก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

เบื้องต้นอาการเจนจิรายังไม่ได้สติเลยนะคะ
โรงพยาบาลป่าโมกบอกว่าต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอ่างทองแล้ว
แล้วที่ผมเป็นห่วงอย่างยิ่ง

สะโพกหักเนี่ย สะโพกหักเนี่ยคุณผู้ชมครับอืมโอกาสที่จะไม่เหมือนเดิมมีเยอะนะ ใช่